เจ้าหน้าที่สามฝ่ายของจังหวัดปัตตานี
พร้อมด้วยอาวุธยุทธโปรกรณ์สั่งคุมเข้มในพื้นที่

ป้องกันเหตุการณ์ความไม่สงบที่อาจจะเกิดขึ้น
ในวันครบรอบเหตุการณ์กรือเซะ ยี่สิบแปด เมษายนนี้ครับ

รองผู้ว่าราชการจังหวัดปัตตานี
ได้ปล่อยแถวกองกำลังเจ้าหน้าที่สามฝ่าย
ประกอบไปด้วยทหารมาลาดตระเวนที่สามสิบเอ็ด
ทหารหน่วยเฉพาะกิจปัตตานี ยี่สิบสาม

พร้อมอาวุธยุทธโปรกรณ์ตามยุทธวิธีปิดเมือง
ป้องกันเหตุรุนแรงที่อาจจะเกิดขึ้นในเขตเมืองปัตตานีครับ
เนื่องมาจากที่ผ่านมาจังหวัดชะแดนภาคใต้
ยังมีการเกิดเหตุการณ์รุนแรงเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่อง
ทั้งการลอบวางระเบิดการลอบยิงเจ้าหน้าที่ประกอบกับหน่วยงานด้านความมั่นคง
ยังได้รับการแจ้งเตือนกลุ่มคนร้ายที่มีความเคลื่อนไหวเข้าไปก่อเหตุความรุนแรงในพื้นที่
เจ้าหน้าที่สามฝ่ายจึงเพิ่มมาตรการรักษาความปลอดภัยพร้อมเน้นปฏิบัติงานด้วยความระมัดระวัง
เฝ้าตรวจสอบยานพานะรถยนต์รถจักรยานยนต์และบุคคลต้องสงสัย
คู่กับการลาดตระเวนเส้นทางทั้งสายหลักและก็สายบรอง
สกัดกั้นไม่ให้กลุ่มคนร้ายก่อเหตุในพื้นที่ได้
โดยมีการสลับสับเปลี่ยนกำลังกันตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
นอกจากนี้รองผู้ว่าราชการจังหวัดปัตตานียังขอความร่วมมือประชาชน
ให้ช่วยกันเป็นหูเป็นตาดูแลพื้นที่บริเวณโดยรอบร้านค้าและบ้านเรือน
หากพบสิ่งผิดปกติให้รีบแจ้งเจ้าหน้าที่อย่างเร่งด่วน
เพื่อเข้าไปตรวจสอบก่อนจะเกิดเหตุร้ายขึ้นครับ